นับถอยหลังอีกเพียงไม่กี่วันแล้วนะคะที่นักร้องหนุ่มเสียงดีเนมปราการ
ควงแฟนสาวนอกวงการอย่างคุณป้อสารชา
เข้าสู่พิธีแต่งงานแล้วนะคะ หวานมากหวานเวอร์
ซึ่งเขาบอกว่าจะมีพิธีมั่นและพิธีไทยแล้วก็จีนในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้
ที่โรงแรมปาร์คไหนเลิกและจะทำพิธีฉลองมงคลสมรสในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้
สยามแคมเพนสกี้นะคะสำหรับสินสอดที่หลายคนโฟกัสว่าอืม
จะเท่าไหร่จะกี่บาทกันเนาะนะคะว่าที่เจ้าบ่าวเขาบอกว่าขออุบเอาไว้ก่อน
บอกเพียงแต่ว่าเป็นส่วนที่ผู้ใหญ่เนี่ยเขาจัดการให้ค่ะ
ส่วนเพศของลูกจะเป็นลูกชายหรือว่าลูกสาวนั้นไปฟังหนุ่มเนมกันเลยจ้า
ไม่มีอะไรก็ได้รู้ทราบเพศว่าเป็นลูกสาวเลยก็ดีใจครับ
ก็ประมาณนึงประมาณนึงแต่ก็ มันมีมันมีเป็นหลายแบบ หมายถึงว่าไม่
ไม่ใช่อะไร มีหลายสิ่งของมันอาจจะมีเป็นเครื่องประดับด้วย
รวมเป็นหนึ่งสินสอดหรืออาจจะมีทองอาจจะมีเป็นเงินด้วยอะไรอย่างนี้
ผมไม่รู้จริงอันนี้แบบไม่รู้จริง
พ่อแม่ผมก็เขาก็ยังเหมือนแบบไม่บอกผมหมดอะไรอย่างนี้
ก็เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ของทั้งสองครอบครัวคุยกัน
เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาเขาก็ไม่รู้จริงเพราะมันมีหลายส่วนนะ

ก็สมเกียจกับผู้หญิงทั้งผู้ชายด้วย
ใช่แล้วค่ะส่วนข้อความที่สาวป้อว่าที่เจ้าสาวของเขาเนี่ย
โพสต์ลงในโซเชียลเชิงตัดเพาะจนกลายเป็นดราม่า
ซึ่งว่าที่สามีอย่างหนุ่มเนมเขาก็ออกมาปกป้องด้วยตัวเองนะ
ยังให้กำลังใจว่าไม่ต้องสนใจคนอื่น
สนใจแค่คนที่รักเราก็พอค่ะ
คือเขาก็ท้องอยู่อะเนาะคนท้องเขาก็แบบอะไรอย่างนี้
ผมก็บอกเขาว่าเราไม่ต้องไปสนใจหรอก
เพราะว่าคนที่รักเราคนที่ซัพพอร์ตเราเนี่ยเต็มไปหมดเลยเยอะแยะ
ใครก็ไม่รู้ที่เป็นนักเลงคีย์บอร์ดที่เขาจะเขียนอะไรก็ปล่อยเข้าไป
ผมก็บอกว่าเออก็มีอะไรก็ไม่เป็นไรก็มาลงที่เนมนี่แหละ
โอ้ยเนี่ยอยู่กับพี่เนมนี่แหละ
คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ผู้หญิงเนี่ยที่กำลังตั้งคันเนี่ย

ว่าที่สามีของคุณเนมเนี่ยเขาเข้าใจดี
ก็เลยบอกว่าให้สนใจให้โฟกัสกับคนที่รักเขา
อย่างพี่เนมเนี่ยแหละน่า รัก ถูก ต้อง แคร์คน ที่ควรแคร์น่ารัก เนาะแมนสุดๆเลย ออกมาแบบปกป้องด้วยโอ้โหเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าภาพความหวานในงานมั่นเนี่ยจะออกมา แบบรูปแบบ ค่ะ

ขนาดไหนคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่นะที่ความหวานของเขาเนี่ย
จริงค่ะ ยี่สิบเก้าตุลาคมนี้เดี๋ยวได้เห็นภาพบรรยากาศความหวานกันอย่างแน่นอนเนาะ